หลังจากที่ก่อนหน้านี้พื้นที่ถนนอโศกมนตรีที่จะเชื่อมต่อไปยังถนนเพชรบุรีนั้นนะคะ
สดณขณะนี้จะเห็นว่า กลุ่มผู้ชุมนุมได้ทยอยเดินทางออกมาจากพื้นที่แล้วนะคะแล้วก็ยังคงมีบางส่วนนะคะ
ที่อยู่บริเวณรอบๆของ ถนนตรงนี้เนี่ยนะคะ โดยทางตัวแทนของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะได้มีการ ประกาศให้กลุ่มผู้ชุมนุมทุกคนนะคะได้แยกย้ายแล้วก็เดินทางกลับนะคะโดยให้เดินทางกลับในเส้นทางสามเส้นทางด้วยกัน
ซึ่งเป็นเส้นทางที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนะคะคาดว่าอาจจะไม่เจอกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตชดนะคะ
ที่เขามีการคาดการณ์แล้วก็ประเมินเอาไว้ค่ะ ซึ่งณตรงนี้นะคะ
พื้นที่ตรงนี้ต้องย้ำอีกทีว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการพูดคุยแล้วก็ปราศัยกันในข้อเรียกร้องหลักเลยนะคะ
มีการท้าทายว่าอยากให้นายกรัฐมนตรีนั้นลาออกจากตำแหน่งซึ่งถือเป็นข้อเรียกร้องหลักนะคะที่
กลุ่มของผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณพื้นที่ของแยกบางนานั้นอยากให้เป็นนะคะ
ตามที่เขา ได้เรียกร้องเอาไว้นั่นเองค่ะ
ณตอนนี้ภาพที่เห็นจะเห็นว่าการจราจรนะคะก็เริ่มที่จะเปิดแล้วนะคะ
ในช่องทางของ ถนน อโศกมนตรีที่เชื่อมต่อของถนนเพชรบุรีนะคะ
ก็ยังมีพี่ตำรวจจราจรจากสนทองหล่อกับสนลุมพินีนะคะ
ที่คอยอำนวยความสะดวกหลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการพูดคุย
แล้วก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่เอาไว้แล้วว่าในช่วงเวลาสองทุ่มเนี่ย
จะทำการคืนพื้นที่บริเวณแยกอโศกให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ
ภาพที่เห็นตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมก็ค่อนข้างบางตาแล้วนะคะ
ก็ยังคงมียืนเกาะกลุ่มกันอยู่บ้างนะคะในพื้นที่ของใกล้กับห้างสรรพสินค้า Terminal Twenty One นะคะ
ทุกคนนะคะก็มีการเตรียมความพร้อมมาอย่างดีนะคะทั้งอุปกรณ์
วกแว่นตานะคะแล้วก็เสื้อกันฝนนะคะที่ณตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการเตรียมพร้อมที่จะเดินทางมารวมกันอยู่ตรงนี้
แล้วก็เตรียมพร้อมในการที่จะแยกย้ายกันเดินทางกลับ ด้วยเหมือนกันนะคะ
ส่วนฟากฝั่งนู้นค่ะ อยากให้ดูบนสะพานลอยกันนิดนึงนะคะ
อ่าบนสะพานลอยนะคะคุณผู้ชม ก็ยังคงมีกลุ่มผู้ชุมนุมประปรายนะคะที่ยังคอยดูนะคะคอยสังเกตการณ์ว่า มีการแยกย้ายกันกลับ ไปหมดหรือยัง
แล้วก็กลับไปอย่างปลอดภัยหรือไม่นะคะ
นี่คือสิ่งที่กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะเขาต้องการว่า
วันนี้นั้นอยากให้มีการแยกย้ายกันกลับ อยากเป็นภาพที่มีความสวยงามนะคะ
ทำให้พื้นที่นี้นะคะก็ เริ่มกลับมาเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่นี่ค่ะ
ระวิการแก้วิจิตรายงานจากพื้นที่ของแยกอโศกค่ะ